เรื่องวุ่นเรื่องของสถานบันเทิงที่ชนบุรีฮะ
กลายเป็นข่าวใหญ่ข่าวโตในช่วงนี้นะคุณฮะ
หลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ย
บุกผับดังเมืองพัทยาก็คือคลับวัน
และทีนี้มีเหมือนคนคุมหรือว่าเป็นเจ้าของ

มาตรวจยาทำให้ผับของผมเสียชื่อเสียงแบบนี้เนี่ย

ผู้ใหญ่คนนั้นเป็นถึงผู้ว่าเลยนะ
ผมเคลียร์ผมจ่ายอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะ
และท้ายที่สุดกลายเป็นเรื่องเป็นราว

ก็คือคนที่บอกแสดงตนว่าเป็นเจ้าของผับ

ดื่มหลายขนาดผมเมาผมไม่ได้ตั้งใจ

เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ ผ่านมา ค่ะ
แต่คุณผู้ชมฮะมันมีเรื่องราวบานปลายออกมา
เรื่องของสารบันเทิงและผับในพื้นที่ชนบุรีนะครับ
เขียนด้วยลายมือระบุรายชื่อของผับต่างเต็มไปหมดเลย
สถานบริการดังหลายแห่งในเมืองพัทยา
แล้วก็มีตัวอักษรข้างหลังคือ

ถ้าใหญ่สามหมื่นกลางหมื่นห้าเล็กเก้าพันแบบนี้
นั่นสิฮะคุณบอกเลขบอกราคาระบุชื่อร้านชัดเจนเลยนะครับ
และเขาว่ากันว่าไอ้นี่แหละคือยอดเงิน
ที่ทางผับต้องจ่าย เป็นสวยจ่ายให้ใคร
อันนี้สำคัญนะจ่ายให้ใครบ้างนะครับ
อกจากนี้ยังมีการลงคู่กับภาพถ่ายของ
พลตำรวจตรีกิจธเนธธนนันทวีสิน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี

กับชุดกตตรสพเมืองพัทยา

การทำหน้าที่ของตำรวจสพเมืองพัทยา
แต่ปรากฏนี่คุณโอ้โหนั่งกินข้าวกินปลากัน
คนก็โยงไปไอ้ภาพนี้เป็นภาพที่ไปรับอะไรหรือเปล่า

ข่าวโตไปแล้วนะครับ สำหรับ เรื่องนี้แต่ต้อง ฟังนะ
ใช่ต้องฟังคำชี้แจงด้วยนะ

ตั้งโต๊ะแถลงชี้แจงกันเลยนะคุณ ค่ะ

กตตรสพเมืองพัทยา

ในการตรวจสอบการทำหน้าที่ของ
ตำรวจเมืองพัทยาออกมาชี้แจงว่า

คือคณะทำงานกตตรสพเมืองพัทยา

จัดประชุมกตตรสัญจร

ซึ่งเพิ่งจะมารับตำแหน่งมานั่งอยู่ด้วย
พร้อมกับผู้ประกอบการในเมืองพัทยา

สื่อไปในทิศทางที่ผิดจากข้อเท็จจริง

โยงใยไปถึงการเรียกรับสวย

สองแห่งที่ถูกอ้างรายชื่อในโพยคุณ

บอกว่าพวกเขาไม่มีการจ่ายสวยให้กับเจ้าหน้าที่รัฐ

บางร้านถูกไฟไหม้ปิดตัวไป
แต่กลับมีรายชื่อในโพย
รวมถึงคลับวันที่เพิ่งไปตรวจจับกันมาเนี่ย

พลตำรวจโทพานุรัติหลักบุญนะครับ

ดำเนินคดีกับผู้ดูแล
ของผับวันไปคลับวันไปนะ

ข้อหาตามพรบสถานบันเทิงและพรบจำหน่ายสุรานะครับ
แต่ทีนี้กำลังตรวจสอบเจ้าของผับจริง น่าจะเป็นชาวจีน

มีประวัติเกี่ยวข้องคดีฟอกเงินยาเสพติดตอนนี้
ก็กำลังรวบรวมสำนวนและหลักฐานทั้งหมดนะฮะ

มาเปิดได้ยังไงจะมาคุมได้ยังไง

กรณีของคลับวันก็จะเร่งรวบรวมสำนวนทั้งหมด

สั่งปิดสารบันเทิงดังกล่าวห้าปีเลยนะ
ส่วนเรื่องนักเที่ยวไม่ยอมให้ตรวจปัสสาวะ
วันนั้นไงที่เจ้าหน้าที่เขาลงไป
แล้วกลายเป็นว่านักท่องเที่ยวก็แตกฮือกันมาสองร้อยกว่าคน
ไม่ตรวจฉี่ไม่สามารถตรวจฉี่ใครได้เลยสักคนเดียวอะ

ออกเลยออกไปเลยออกไปเลย ไม่ต้องให้ตำรวจตรวจครับ

ข้อหาขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ค่ะ
กรณีของคลับวันมันก็เลยลุกลามบานปลาย
ไปเป็นกรณีของการแชร์ว่ามีการเก็บ สวย เอ่อ หมื่นเอ้ยเก้าพันหมื่นห้าสามหมื่นเก็บสวยเก็บใต้โต๊ะ เออ
สำหรับสถานบันเทิงขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่

แล้วเมื่อวานอย่างที่บอกไปตั้งโต๊ะตั้งแต่เมื่อคืนเลย

ต้องอธิบายให้สังคมได้เข้าใจนะคะ